ไปอีกสักที่ครับไปดูการจุดประทัดของคนดวงดีดวงเฮงกันหน่อย
แล้วเขาไปขอกับอะไรโอ้ยแน่นอนยุคนี้สมัยนี้ท้าเวสสุวรรณ
ที่นี่ครับคุณผู้ชมครับที่วัดธรรมปัญญาตำบลพรมณีอำเภอเมืองจังหวัด
นครนายก มาที่นี่กันบ้างนะครับประชาชนเข้ามาร่วมพิธีสวดเสริมสิริมงคล
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรองค์ท้าเวสวรรณทั้งสี่ทิศ
แล้วก็กราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบจากองค์ท้าเวสุวรรณสีทอง
สูงนะฮะเกือบห้าเมตร สี่จุดห้าห้า เมตร
เขาว่าอย่างนั้นอีกนิดเดียวก็จะโอ้โหจะห้าเมตรอยู่แล้ว

ไปถามคนดวงดีกันหน่อยนายธนูเลอร์สถาพรสุขอายุหกสิบปีอาชีพค้าขายนั่นแหละ
นี่แกบอกว่าดวงเฮงมากเลย ก็เลยนำประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัด
มาจุดขอโชคขอลาบอีกครั้งก็ถือว่าเป็นการแก้บนด้วยนะ
คือบอกว่างวดที่ผ่านมาน่ะ แกถูกรางวัลตั้งสิบหกใบ
ฟังแล้วตกอกตกใจใช่ไหม ตกใจดิสิบหกใบนะ
คือคุณธนูเนี่ยแกนำหางปลายประทัดหรือเลขหมายปลายประทัดที่เขาที่เราพูดปิดปากเนี่ยนะฮะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมา

แกบอกว่าถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวเนี่ยถูกไปตั้งเก้าใบ
และรางวัลเลขหน้าสามตัวอีกหนึ่งชุดก็คือถูกรางวัลไปอีกสองใบ
คือแตกต่างกันกับเลขหน้าสามตัวมันจะมีสองรางวัลใช่ไหมล่ะ เออนั่นน่ะ ค่ะ

ถูกเลขหน้าสามตัวทั้งสองรางวัล

งวดที่ผ่านมาได้เกือบได้ประมาณสักครึ่ง
ครึ่งแสน เอ้ยครึ่งแสนไม่ใช่เกือบนะครึ่งแสนได้นะ โอ้โห

เงินที่ได้มาเนี่ยส่วนหนึ่งเอาไปบริจาคให้กับทางวัด
แบบเดียวกับคุณชิสาเลยใช่ไหม
ชอบพาสามีไปทำบุญ เธอได้บุญแต่ฉันก็ได้บุญ เออ ก็ได้บุญไง
ดีทำบุญกันไปหนุนนำสิ่งดีนะคะ